เมื่อวานนี้เล่าไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้

แต่วันนี้เรามาดูสถิติณตอนนี้

นี่นี่มานี่นี่

บ้าคุณไปเปิดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคุณมดดำ
คือปรากฏว่าคุณเสกกำลังไลฟ์อยู่นะฮะ
มันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้าง

คือคนวิภาควิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เนี่ย

ศิลปินล็อกเกอร์ชื่อดังเสกสรรสุขพิมาย

ได้มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัววิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองการเมืองไทยนะฮะ

คุณภัยบูลก็เลยบอกพอก่อนพอก่อนพอแล้วพอแล้วพี่จะต้องประชุมแล้ว

มีการโชว์การทดสอบปัสสาวะ
ว่าตัวเองน่ะฉี่ไม่ม่วง
หลังจากมีคนการแสดงความคิดเห็นการกระทำของนักร้องดังกล่าวว่า

ดีดหรือเปล่านะก่อนที่ผลจะออกมาเป็นลบ
ล่าสุดเสกโลโซณตอนนี้ตอนนี้เวลานี้
ก็ยังไลฟ์อยู่นะฮะผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ถ้าเอาจริงแล้วสี่วันแล้วนะไม่ใช่สาม

ซึ่งเมื่อเช้าคุณเสกก็ได้วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังนะ

เอาเครื่องดื่มชูกำลังมาตั้งตั้ง
แต่นางมีหมาตัวหนึ่งซื่อสัตว์กับนางมากนะ
ดู ไม่เปิดไม่เปิดอันนี้อันนี้อันนี้เธอต้องดู ทำไมเดี๋ยวคุณก็เปิดอะไรขึ้นมา
ถ้าไม่ดูเธอจะโกรธ อะไร คือวันนี้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับ อาการ เกี่ยวกับ
เครื่องดื่มชูกำลังเถอะ ว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเป็นยังไงเครื่องดื่มชูกำลังนะในระหว่างที่วิเคราะห์วิเคราะห์ไปดีดเปียโน
ดีดเปียโนหมาไซบีเรียนฮัสกี้
คาบจานข้าวออกไปข้างนอก

หมาไซบีเรียนฮาสกี้ที่นอนอยู่
ที่เธอบอกหมารักว่าคราบจานอาหารออกไปไง จริง
จริงเดี๋ยวฉันกำลังจะหาอยู่ลองดูสิใครหาในไอ

เพราะเวลาเสียงเป็นโนบางทีมันจี๊ดเข้าไปในรูของหมา
นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ขนาดนี้ก็แบบว่าวิเคราะห์เพื่อแบบว่า
ผมทำอย่างนี้ที่เขาต้องต้องต้องไลฟ์กันเพื่อประชาชน เพื่อบ้านเพื่อเมือง นะเขาบอกอย่างนี้เออ อืม
เช่นวันนี้จะต้องมาดูกันหน่อยเครื่องดื่มชูกำลังที่กินกินกันอยู่เนี่ย
มันดียังไงอะไรดีกว่ากัน
ขณะที่ในเวลาต่อมาประมาณเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที
เจ้าตัวได้มีการโชว์กีต้าประกอบเพลงคาราบาว
นั่นไง นะฮะส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณเสกโลโซขึ้นขึ้นลุกขึ้นมาไลฟ์สดมาราธอนครั้งนี้
ไม่ทราบแน่ชัดว่าทำอะไรทำไปเพราะอะไรแต่คาดว่าเป็นการเอาใจแฟนคลับ

ไม่รู้อะก็ไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดไม่หย่อนทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา นะฮะ เออเออเออเออ
แล้วก็ต้องไปรู้สึกว่ารักษาอยู่แป๊บนึง

นะฮะอธิบายของนักร้องว่าต้องเจอต้องต้องเจอว่าร้ายแรงถึงขั้น
เขาเนี่ยถ้าสมมุติเป็นถึงขนาดนี้มีโอกาสฆ่าตัวตายได้นะ
เป็นเหมือนโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง
คือ ดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนอย่าเอาประเด็นที่แกพูดอะไรตอนนี้ไปเป็นประเด็นข่าวเลย

เพราะหนึ่งโรคไบโพล่าควรช่วยกันทำให้ข่าวเงียบแล้วก็รีบพาแกไปหา คนใกล้ตัว

เพลงอะไรที่ไหนเลยเหรอสี่วัน คืนเนี่ย พี่ เขาเขาเอาจริงไหม

ที่มีงานเยอะเนี่ย คุณเสกเยอะแต่ก็คุณเสกก็ไปไหนว่า

จำได้จริงมุกท้องได้

โอเคหลังจากที่กัปตันชนลทรนะคะ

บอกว่าตัวเขาเนี่ยตั้งท้องกับกัปตันเนาะนะฮะ

ก็ประกาศว่าแท้งลูกแหละนะคะ

แล้วก็ครอบครัวก็เลยฟ้องเนี่ย

เงียบหายไปเลยนะไม่มีการอัปเดต
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะไม่นาน

เขาเนี่ยมาข่าวมาอ่านให้ฟัง
อยากจะให้ดูใช่ไหมดูอันนี้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรเนี่ยแหละ เอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะได้ไปดูนู้น
คือขอกำลังใจเป็นกำลังใจให้นิ้งหน่อยเป็นภาษาอังกฤษนะ

หลังจากนั้นนางก็เก็บตัวเงียบไปเลย
ล่าสุดนะเมื่อวันที่สิบสี่
สาวมิ้งเนี่ยก็กลับมาโพสต์ในอินสตาแกรมอีกแล้ว

นี่รูปร่างดีขึ้นมาเลย
ทำไมคนท้องก็แบบหุ่นดีเร็วเนอะ

กว่าจะดีก็นานนะ

เขาไม่ได้แบบถ่ายรูปโพสต์ให้ดูเท่านั้นเอง

ไหนบอกว่าท้องแล้วก็จะมาแท้งอะไรอย่างนี้

ก็เข้าไปให้กำลังใจสาวมิ้งนะคะ

นี่ก็ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะ

นี่ นี่นะฮะเดี๋ยวดูนะ อะเนี่ยเหรอ
นี่

ไปเลยเหรอ
คาบจานอาหารมันไปน่ะไปแล้ว
คุณดูคุณเห็นมันนอนอยู่กับอาจารย์อะไรไหม

พักกำลังเล่นเปียโนให้แฟนคลับฟัง

ไม่คุณเสกเขาเล่นเสร็จแล้วหรือเปล่ามันเลยเดินไปหรือเปล่า

คือเสียงเดซิเบลเวลามันเข้าไปใน

ไปพร้อมกับจานเลยเหรอ เหรอ ไปสิ เออ เสียงที่มัน

เอ๊ะทำไมคุณพูดว่าเอาอีกแล้วเหรอ

ก็เห็นเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวมี